ตอนนี้ชาวเน็ตพยายามไล่ล่าอยู่นะคะ
เหตุการณ์ชนแล้วหนีเกิดขึ้นที่จังหวัดกาลสิน

คนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยตอนนี้บาดเจ็บซะนี่ไง

คือตอนนี้คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย

อยู่ที่โรงพยาบาลนะคะคุณผู้ชม

ตำรวจในพื้นที่ช่วยหน่อยได้ไหม
ตามหาคนขับรถเก๋งคนนี้

สิ่งที่เขาทำลงไปตอนนี้ตำรวจบอกว่า
โอเครับปะเดี๋ยวดูให้นะ

ขึ้นสักประมาณเกือบห้าทุ่ม
วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา คนที่มีอาการบาดเจ็บสาหัสน้องที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยชื่อว่านายสราวุธบุญชิตอายุ ยี่สิบ ปีนะคะ แล้วในจุดเกิดเหตุตำรวจ
พื้นที่ไปตรวจสอบเพิ่มเติมไปพบค่ะคุณผู้ชมมีป้ายทะเบียน

กาลสินตกหล่นอยู่คาดว่าป้ายทะเบียนนี้น่าจะเป็นของคนขับรถเก๋ง
เมื่อสักครู่เป็นภาพที่น้องสารวุฒินอนอยู่ที่โรงพยาบาล
ทีนี้เราไปถามแฟนสาวของผู้บาดเจ็บก็คือคุณจริยาเล่าบอกว่า
ตอนนี้คุณสารวุฒิได้รับบาดเจ็บสาหัสไม่รู้สึกตัว
คาดว่าจะมีเลือดข้างในสมองหลังจากที่ผ่าตัดเสร็จ
ตอนนี้ก็ยังคงนอนไม่รู้สึกตัวนะคะ
หลังเกิดเหตุเราก็ถามแล้วค่ะว่า
ผู้ปกครองของคนขับรถเก๋งมาเยี่ยมบ้างหรือยัง
บอกว่ามาเยี่ยมแล้วนะมาเยี่ยมแค่ครั้งเดียว
แล้วก็บอกสั้นบอกว่าเดี๋ยวออกจากโรงพยาบาล

ส่วนคนขับรถเก๋งที่ชนแล้วหนีเนี่ย
ไม่แม้แต่จะมาเยี่ยมไม่แม้แต่จะติดต่อมานะคะ
ทั้งที่ อยากให้ติดต่อคนเจ็บกลับมาบ้าง
ขอโทษสักคำบ้างไม่มีค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วกลุ่มพี่เพื่อนของผู้บาดเจ็บ
ก็เลยมีการโพสต์แล้วก็แชร์ต่อกันแบบนี้
อยากให้คนขับรถเก๋งออกมาแสดงความรับผิดชอบ
ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าใครถูกใครผิด
แต่สิ่งที่ทุกคนเห็นในกล้องวงจรปิดในคลิปเมื่อสักครู่เนี่ย

ไม่สนใจใยดีคนเจ็บว่าจะเป็นตายร้ายดีอย่างไร

คนขับรถเก๋งมีความรับผิดชอบมากกว่านี้
ผู้ปกครองเองก็มาเยี่ยมเพียงครั้งเดียว
อะฟังเสียงแฟนสาวของผู้บาดเจ็บหน่อยค่ะ ก็ใช้เครื่องช่วยหายใจอะไรเงี้ย ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าเลือดคั่งใน ก็ยังใส่เครื่องช่วยหายใจอยู่ เห็นว่ามีการผ่าตัดสมอง
ตำรวจว่าไงคะตำรวจลงพื้นที่ตรวจสอบ
ไปหาหลักฐานที่เกิดเหตุแล้วนะคะ
โดยเฉพาะกล้องวงจรปิดเบื้องต้น
คนขับรถเก่งมีความผิดคือ
ข้อหาชนแล้วก็หลบหนีซึ่งต้องมีการตรวจสอบว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ย
คือสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุเกิดจากอะไรกันแน่นะคะ
แน่นอนว่าหลังจากนี้ก็ต้องมีการตกลงชดใช้ค่าเสียหาย
รวมถึงค่ารักษาของคนเจ็บด้วยนะคะ
ตอนนี้ยังคงพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
อาการสาหัสนะคะคนที่ชนแล้วหนีท่านติดต่อไปด้วยนะ